รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ
มีวิววิววิว

ข้าวที่สั่งได้แล้วครับพี่

รีบไปไหนเหรอแขกผู้มีเกียรติ
ฮ่า

เฮ้ย เฮ้ย

พี่ พี่ปล่อยผมไปเถอะผมขอร้องอย่าทำอะไรผมเลย

อย่าเอะอะโวยวาย
เกลียดปากให้เสนียด ถ้ามึงยังไม่อยากตาย

ถ้าหัวเราะเมื่อไหร่ มึงตาย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาเอาเอ้ยไอ้ฟอยนี่มึงจะหยุดทำไมวะ
กูไม่ได้หยุดเว้ย รถอยู่ดีมันดับเองเฉยเลยอะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ

นี่อย่าบอกนะว่ามึงสัมผัสอะไรได้อีกอะ

ช่วยด้วยใครได้ช่วยที
ฉันกลัวแล้ว

ผมไม่ไหวแล้วจะตายแล้วใครมาได้

งงๆหน่อยแล้วว่าอะไรยังไงวะเนี่ย

เฮ้ยอยู่อย่าบอกนะมึงมึงจะเข้าไปอะ

ด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ใครอยู่ข้างนอก มีใครได้ยินไหม

ช่วยช่วยผมที
พี่เป็นอะไรอะแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ตลก
มึงจะยืนเคารพธงชาติทำไมก็รีบไปสิวะ

เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หยวกชกทำไมอะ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

หนาวทำไมนกจากเมืองหนาวถึงบินมาเมืองไทย

เพราะถ้าเกิดว่ามันเดินมา มันก็จะมาถึงช้าไง

แฮ่ Mang lebing mai.

มันก็เลยวิ่งมาพอเดิมไม่ได้ ไปไปเร็วเร็ว

ถ้าพวกเราไม่เข้าไปช่วยพี่ผู้ชายคนนั้นนะครับ พี่ก็คงหัวเราะจนขาดใจตายอะปู่
พี่คนนั้นอะเขาเดินผ่านหน้าคาเฟ่ร้าง แล้วก็ได้ยินเสียงคนเรียกจากข้างใน
พอเขาเข้าไปก็โดนผีหลอกเลยครับ
แต่ก็โชคดีนะ ที่คาเฟ่นั่นน่ะมียันแปะไว้อยู่ ไอ้ผีนั่นเลยตามพวกเราออกมาไม่ได้
นี่ไม่รู้หมอผีคนไหนนะทะลึ่งดันเอายันไปแปะไว้ตรงนั้นน่ะ

อุ้ย เฮ้ยนี่แสดงว่าปู่ก็ต้อง รู้จักไอ้ผีตัวนั้นเหรอ?
รู้จักดีเลยแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยปู่เคยเล่นตลก
ไอ้ผีตัวเนี้ยมันชื่อไอ้อ่ำ เมื่อก่อนตอนที่มันมีชีวิตอยู่ มันเคยเล่นตลกอยู่คาเฟ่เดียวกับปู่
อ๋อ
แล้วนายอ่ำเขาเป็นอะไรตายครับทำไมเขาต้องเครียดแค้นขนาดนั้นด้วยครับ
มันเป็นคนสู้ชีวิต ไม่น่ามาพบจุดจบแบบนี้เลย
เว้ย สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติคร
วันนี้ผมมีเรื่องที่หลกที่หลกมาเล่าให้ฟังขำมากเลย วันนี้ขับรถออกจากบ้านแต่เช้าเลย

คิดว่าเป็นของตายกลายเป็นแตงโม ขำมากเลย หัวหน้าครับ ขอโอกาสผมอีกสักครั้งนะครับผม ผมสัญญา
ครับผมจะตั้งใจซ้อมครับหัวหน้าขอโอกาสตลกนี้
มันคือชีวิตจิตใจผมเลยนะครับหัวหน้า คน

ไม่ได้หรอก เพราะว่า
มึงไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตลก
ไป ต่อให้มึงตาย มึงก็เล่นให้คนขำไม่ได้ ไป มึงอะไม่ได้
เกิดมาเพื่อเป็นตลก ต่อให้มึงตาย มึงก็เล่นให้ คนขำไม่ได้ มึงน่ะ ไม่ได้ เกิดมาเพื่อเป็นตลก ต่อให้ มึงตาย มึงก็เล่นให้ คนขำไม่ได้ พอได้แล้วพอได้แล้วไม่อยาก ฟัง เลิก ดูถูก กันสัก ที พอได้แล้ว

เอ็งไปผุดไปเกิดได้แล้ว ข้า
ขอ ผมไม่ไป ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมจะอยู่ที่นี่
เครียดแค้นไป เอ็งได้อะไรขึ้นมาวะ

ผมไม่ได้แล้ว เจอนี่ อย่ามายุ่งกับผม ถ้าไม่อยากตาย ใส่หัวไป
อยากเป็นผีสิงอยู่ที่นี่ใช่ไหม ได้
แค้นฝังใจก่อนตายทำให้ดวงวิญญาณไม่สงบสุข
มันก็เลยเฮี้ยนอย่างที่เองเห็นนี่เลยเว้ย

เขาคงไม่พบจุดจบแบบนี้นะปู่

ปู่อยากไปปลดปล่อยวิญญาณของไอ้อ่ำให้มันไปสู่สุคติ
สู้ๆนะปู่ พวกเราสามคนเป็นกำลังใจให้
แต่พวกมึงต้องไปกับกู

คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนแสนสบาย
สี่คนซี้ตายยกแก๊ง
แข็ง มันต้องรอดถูกวะ ระดับพ่อปู่ดมอยู่แล้ว

กูเครียดอะไรอยู่อะ เครียดซะหน้าย่นเชีย
ปู่อยากไปปลดปล่อยวิญญาณของไอ้อ่ำให้มันไปสู่สุคติ
สู้นะปู่พวกเราสามคนเป็นกำลังใจให้
แต่พวกมึงต้องไปกับกู

คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย

สามคนแสนสบาย สี่คนซี่ตายยกแก๊ง ยกแก๊ง
มันต้องรอดถูกวะ ระดับพ่อปู่ดมอยู่แล้ว

อุ้ยขอโทษ
ก็มือมันลั่นไปเอง เฮ้ย

ไอ้ปู

จะทำให้เองไปผุดไปเกิด

จะไม่มีใครได้ออกจากที่นี่ทั้งนั้น

มึงจะเอาของขลังมาให้ปู่อะ มึงเอาอะไรมาวะเนี่ย

ต่างมันขายตรงไหนอะ โอ้โห

เนี่ยไอ้บอย ของขลังหมาย

ของข้าน่ะ อ้าว ก็ป่วยพูดให้ดีอะ

ถ้าไม่มีใครหัวเราะ ผม

แต่ถ้าใครหลุดเสียงหัวเราะออกมา
ผมจะทำให้มันหัวเราะจนตาย จริง

คนที่มึงรักกำลังจะมีความสุข
มึงก็ต้องยินดีไปกับเขาเว้ย
ไม่แต่น้องแอร์เนี่ยก็เป็นรักแรกของกู มึงก็รู้
กูรักเขามาแต่สมัยเรียน กูรักเขาคนเดียว รักเขาที่สุด

เข้าใจแต่ว่าคือเขาไม่รักมึงไง
มึงเขาเขาเขาเขาก็พยายามหนีมึงไปอะ
มึงก็ต้องพยายามทำใจให้ได้แล้วก็เข้าใจเรื่องนี้ซะ
แต่กูทำใจไม่ได้ กูไม่เข้าใจ

เฮ้ย นี่นี่นี่นี่เฮ้ย
จะเปลี่ยนใจวะ เฮ้ย พี่ป๋องคะ ขอบคุณที่รักและ
ไม่ต้องรอแอนหรอกนะคะ แอนเจอผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกแล้ว แต่คนนั้นก็ไม่ใช่พี่ค่ะ ลืมแอนเถอะนะคะ โอ้โอ้ โอ้ย แฟนใหม่ของแอนค่ะ โอ้
เป็นไหมของแอร์ค่ะ

ฝันมาใช่ไหมเนี่ย มึงหลอกกูใช่ไหมโอ้โหไม่ฝันละป๋องเอ้ย
ตบหน้ากูสิวะ โอเค

กูบอกแล้ว

ป๋อง มึงต้องยอมรับความจริง น้องแอนพี่ป๋องเสียใจ

กูมองโลกในแง่ดีอะกูไม่มีเรื่องเศร้า

พบกับอีกครั้ง
ทุกครั้งก็ต้องมีเสียงหาว่างนะ

คิดถึงเรื่องเศร้าๆไว้ ห้ามหัวเราะเด็ดขาด

ย แม่ มันไม่สาแก่ใจเว้ย

มันต้องอันนี้

เว้ย นี่นะ ให้มันสุดๆไปเลย

พี่ก็ไม่อยากอยู่แล้วในโลกใบนี้
น้องแอนเป็นสุดที่รักของพี่
โอ้ยพี่ตายดีกว่า

จะทำอะไรวะเนี่ย
กูรักเขามากกูไม่อยากอยู่แล้ว
เฮ้ย ป้าอย่า อย่าอย่าคิดสั้นไอ้ป๋อง
อยากตาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

กูจะเอาเข็ม จิ้มที่นิ้ว ให้เลือดมันหยดทีละนิดทีละนิด ให้มันหมดตัวเว้ย
โอ้ยป๋องมึงตายไม่ได้ถ้ามึงตายแล้วกู
ใครจะเป็นเพื่อนกูไปหลีหญิงอะฮะ
กูไม่รู้ กูอยากตาย
จำไม่ได้เหรอพี่ตูนบอดี้สแลมเขายังบอกว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้
ไอ้ปัง แต่วันนี้กูแพ้ กูไม่มีแล้วพวกเราพวกนี้เนี่ยมึงบ้าเปล่า ฮะ
เฮ้ยป๋องไปไปไปไหนป๋อง ไอ้ป๋อง
ป๊อก
ที่คลินิกแห่งหนึ่ง เป็นเวลาสองทุ่ม มีคทาชายนายหนึ่งชื่อว่านายบอง
ไปนั่งรอผมตวกเลือก ว่าตัวเองจะเป็นอะไร
สักพัก คุณหมอก็เดินออกมา ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด
ไอ้ยาแผลปิด เจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง

คุณหมอเครียดมาก เครียดจนพูดอะไรไม่เครียด
อายา 勇敢 หรือว่าบอกว่า
หน่อยมาตรงเวลาจะขำซะด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่ขำต่อแน่

ถามหมอด้วยเสียงละล่อมละลัก

ได้ เดี๋ยวฟังมุกต่อไป มีผู้ชายขอทางสองโคงนั่งอยู่หน้าร้านขายทอง
พอดีลูกสาวร้านขายทองได้เป็นผู้หญิงสวยซะด้วยขอทานคนแรกบอกคนที่สองว่าเฮ้ย
สงสัยลูกสาวร้านขายทองต้องแอบชอบกูแน่ๆเลยไอ้คนแรกเลยถามคนที่สอง
มีใครเข้าล้างเลย มันเข้าใจผิดไงมันคิดว่าลูกสาวร้านไก่ทองชอบมัน มีถ้ำถ้ำหนึ่ง มีฝูงค้างคาวอยู่หลายล้านตัว
มันมีจ่าฝูงอยู่สามตัว มันเก่งพอๆกัน
มันแยกกันเป็นจ่าฝูง ผลสุดท้าย มันก็ต้องมาตรวจรวนกัน
เฮ้ย ต้องมีจ่าฝูงแค่ตัวเดียว เราต้องมาชิงความเป็นหนึ่ง
สามตัวนั้นก็เลยตัดสินใจ แล้วจะชิงความเป็นหนึ่งได้ยังไง
เราให้เวลาตัวละครึ่งชั่วโมง ออกไปหาเลือด
ใครหาเลือดได้มากที่สุด คนนั้นจะได้เป็นจ่าฝูง
ไอ้ตัวแรกวิ่งออกไปเลยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
วิ่งกลับมา ไม่ได้เลือดเลยสักหยด
ไอ้ตัวที่สองยิ้มก็ยิ้ม กูต้องเป็นจ่าฝูงแน่ๆ
วิ่งออกไปอีกหายไปเกือบครึ่งชั่วโมง
บินกลับมา ไม่ได้เลือดสักหยด
ไอ้ตัวที่สามไม่รอช้าวิ่งเปื้อนออกไปเลย
หายไปไม่ถึงห้านาที เลือดเต็มปากกลับมาเลย
ไอ้สองตัวแรกเห็นพังงะไอ้ยา ใช้เวลาสั้นมาก
ได้เลือกมาเต็มปากมึงต้องได้เป็นจ่าฝูงแน่
สักพักไอ้ตัวที่สามถามไอ้สองตัวแรกว่า
เมื่อกี้ที่ปากถ้ำมึงเห็นต้นไม้ไหม
ไอ้สองตัวแรกบอกเหง
แต่ไอตัวที่สามบอกกูไม่เห็น ไอ้หยวกอย่าหัวเราะดิวะ เขาตายกันหมดหรอก เฮ้ยเจ็บใจเจ็บจัดเลยเกือบจะหัวเราะแล้วเชียว กูไม่ได้จะหัวเราะ แต่กูขำตรงที่เล่าไม่ขำนี่แหละ

จะแป๊ก หรือจะขำ ก็ต้องไม่หัวเราะเว้ย ห้ามหัวเราะ ได้ปู่
กูไม่แปลกใจเลยทำไมหัวหน้าคณะถึงไล่เขาออก
อยากจะรู้ ว่ามึงอั้นได้นานแค่ไหน เดี๋ยวมึงก็ขำจงตาย
ยปองเอ้ย เฮ้ยทำไม ไม่ทำให้มันมีความสุขวะเฮ้ย
มาเศร้าอยู่งี้ทำไมอะ ไม่มีแล้วเว้ยความสุขมันหมดไปแล้วเว้
ไม่มีแล้ว ในคืนที่อ้างว้างและเงียบเหงา

แงนมองดาวบนราวฟ้า
คิดถึงเธอคนไกลสุดลับตา
เธอจะรู้ไหมว่าฉันเหงาใจ
ตายแล้วกูฟัง โอ้ยกูฟังแล้วกูขนลุกเลยว่ะปองเอ้ย
มึงไม่รู้ไม่เข้าใจหรอกไอ้ปัง

ได้นมมากเว้ยไอ้จุกคราวนี้

เปลี่ยนมาฟังกรขำๆกันบ้างดีกว่า

สักกวาหน้าหนาวสาวนอนตรวจ
เหม็นไปหมดตลบมุ้งยุงวิ่งหนี
เพราะตกนางเหม็งไปทั่วปักตภี
ยุงบินหนีไปหมดเพราะตกงาน
พามพามพาม กูจะขำพี่เขา

เลยว่ะ อย่าขำก็ตายกันหมด โอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
โทรศัพท์มาว่ะแป๊บนึงนะพี่โทรศัพท์เข้า เฮ้ย เมื่อ
โรงหนังเหรอไม่มีมารยาทเลย เข้าโรงหนังเขาไม่เปิดเสียงโทรศัพท์เว้ย

เฮ้ยตั้งนานตั้งนานก็ไม่โทร

สวัสดีครับอาปัง
ฮะ อาป๋องอาการแย่เลยเหรอ?
ไม่รู้จะช่วยอามึงยังไงวะฮะ
ไม่ยิ้มไม่หัวเราะเอาแต่ซึมเศร้า

ขืนปล่อยไปอย่างเงี้ยตอมใจตายแน่
ข้าวปลาไม่กินเอาแต่ซึมเศร้า

มันเศร้าขนาดนี้มันจะไปยิ้มไปหัวเราะได้ยังไงเล่า
หากโลกนี้ไม่มีเธอเคียงข้าง
มันอ้างว้างเหลือเกินเธอรู้ไหม
ฉันรักเธอ รักเธอตลอดไป
แม้สิ้นลมหายใจ ก็รักเธอ

มันเหรอฮะ ใช่อะปัง

ค่นี้นะปัง เกิดอะไรขึ้น
ไว้ฟอย พวกเรา อาป๋อง

ทำให้พวกเรารอด ไม่รู้

แน่ ข้าวปลาไม่กิน

ค่นี้นะปัง
พวกเรา อาป๋อง อาป๋อง

ทิ้งพี่ป๋องไปทำไม

ถ้า ผมหัวเราะแล้วจะตาย
อย่าหัวเราะนะครับอาปัง

อาป๋องอาป๋องเป็นความหวังสุดท้ายของเรานะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาป๋องห้ามหัวเราะเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
ไงพวกมึง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว แต่ผมขอเปลี่ยนกติกา
ใหม่ ถ้าพี่ทำให้ผู้ชายคนนี้หัวเราะได้ พี่ชนะ
แต่ถ้าพี่ทำให้ผู้ชายคนนี้หัวเราะไม่ได้ พี่ต้องยอมไปผุดไปเกิด

กูจะทำให้มึงหัวเราะให้ได้
ฮ่าเดี๋ยวเกี่ยวกับมันได้เลย
เตรียมตัวเข้างาน
ได้เลย อุดหูไว้ เออเออ ฉันจะพังพระรามแปด

เพลงร้อยเลย เสียงแต่ของร้องอะช่วยรวยช่วยรวย
เหล็กตกน้ำเหล็กตกน้ำแต่ไม่มีใครช่วย
สักพักคงแก่ประมาณอายุเจ็ดสิบโดดน้ำตูมลงไปเลย
ว่ายเข้าไปหาเด็กอีกมือนึงก็ คิ้วเด็กเอาไว้มือ
ก็ตะกุยน้ำเข้าหาฝั่งนี่เขาพาเด็กล่อเข้ามาเข้าข้างฝั่งไล่ไง
กำไม้กำมือแน่นแล้วหันไปพูดว่า
กูอยากจะรู้นัก ว่าใครคนไหน

ลุง
ไม่ได้ลงไปช่วย มีคนถีบลงไป
ไม่ไม่

ไม่เป็นเลยเรื่องแรกไม่ขำ
อัดเรื่องสองต่อเข้าไปเลย
เฮ้ย อาว่านะดูอาการแล้ว ไอ้ป๋องนี่พอลุ้นว่ะ

อาบอกว่า ดูอาการแล้วไอ้ป๋องนี่พอลุ้นว่ะ เอา ฮะ

เอาว่าไอ้ป๋องเนี่ยดูอาการแล้วมันพอไหว
เว้ย
ปุยปาลีปาลีปาลัตตา
โอน่าเป็นโน้เกินเทาะให้เล่ล่า
ฉันเป็นพ่อมดเพียงตัวเล็กไปหน่อยหนึ่ง

ฉันมีไม้เท้ามีคาถาก็เสกไป
ถ้าเธอเป็นใจจะเสกให้เธอติงตอง
ยิ้มยิ้มทนไม่ไหวเลยยิ้มแล้วยิ้มแล้วขำขำแน่แน่ขำขำขำยิ้มทนไม่ไหวทนไม่ไหวแน่แน่ อย่า อย่า

ขำแล้วขำขำ ขำ
สิขำเลยขำได้เลยอย่าอัดอย่าอัด ไม่ไหว หนักกว่าเขาอีก

แค้นไม่ได้
ยกูใส่กี่แก้กันหนูถึงจะเล่นขำอะ
อันจ้า แล้วลูกเด็กแล้ว
จะทิ้งพี่ไป ทำไม

ก็ไม่ตลกเล่นอะไรก็ไม่ขำ
ชีวิตนี้ไม่น่าเกิดมาเป็นตลก
นี่พี่อำพี่แพ้แล้วอะ
ตามที่สัญญาไว้อะถ้าเกิดพี่เล่นตลกแพ้ พี่ต้องไปผุดไปเกิด

กูเป็นตลกอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ทำไมกูทำให้กูมึงขับไม่ได้

คนที่ตายไม่น่าเป็นกู

ไอ้อ้ำ ไอ้กระจอก

ปากบอกว่ารักอาชีพตลก

มึงแค่อยากให้คนยอมรับในตัวมึง
แต่มึงไม่ได้เล่นตลกด้วยหัวใจ

ทำให้คนดูเขามีความสุข

ตอนเนี้ยอาป๋องกำลังท้อแท้และหมดหวัง
ถ้าเกิดพี่อ่ำเล่นตลกด้วยความรัก

พี่จะทำให้อาป๋องกลับมาหัวเราะได้อีกครั้งหนึ่ง

ข้าก็อยากให้ไอ้ป๋องมันหัวเราะได้

ทำให้ไอ้ป๋องเนี่ยหัวเราะได้เว้ย

ดูก่อนสิวะ

น้องแอนก็จะชอบหรือเปล่า

โอ้ยทำไมนี้แรงจังอะ กูรักมึงมากไง

รักลูกให้ตังค์ให้ตี

พาเราไปอยู่ที่บางแคก็เหงาอีก เออ

ที่มังมันก็เกลียดใช่ไหม มึงมึงมึงจะมี ใช่

เอาอย่างนี้ตะกี้ ถามภาษาไทยไปแล้ว เอายังไง
ต่อไปความรู้ภาษาอังกฤษกันบ้างดีกว่า ยังไง

Mango อ่า ต่อไป มีด โอ้ อีโต้

ไป ชุดชั้นใน วาโก
เค ไม่โดนนี่ชอบอันนี้ชอบ
แต่เมื่อกี้อะติดถังไม่เป็นนี่หว่า
ตีอย่างเงี้ยยีสีเพิ่มมันก็เจ็บอีก ทำไม

จับให้นิ่งๆ จับจับเออตีให้มากๆแล้วมันจะไม่เจ็บจับแน่น

ง่าย

อะไรเอา
เห็นมึงหัวเราะอย่างนี้นะกูสบายใจมากเลยไอ้ป๋องเพื่อนกูคนเดิมกลับมาแล้ว

ที่ทำให้ผมเล่นตลก
ด้วยความรักและหัวใจเป็นครั้งแรก

แล้วก็รักงานที่เราทำ มัน

ปัญหามันเกิดได้กับทุกคนมาแหละ แต่ว่าปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางแก้มันต้องมีทางออก
เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาอย่าคิดสั้นอย่าฆ่าตัวตายเหมือนผม
มันไม่ใช่ทางที่ดีเลยนะสู้ๆผมเอาใจช่วย
โอ้โหนี่เพื่อนป๋อง โอ้โหเสียเชิงนักรักอย่างเราหมดเลย
นักรักนี่เขาต้องไม่อกหักเว้ย
อืมได้เว้ยเพื่อนปัง ต่อไปเนี้ยเว้ยจะไม่เศร้าเรื่องความรักอีกแล้วเว้ย
ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องไป ผมไม่มีอะไรติดค้างอีกแล้ว
ผมภูมิใจที่ทำให้คนหัวเราะด้วยใจและความรัก
ทำได้ ลาก่อนนะครับ

ว่าจะแนะนำสาวๆให้กูอะ

เออได้เพื่อนป๋อง ด่ากูแล้วนะ

เออจัดการเรียบร้อยนะ ไอ้ป๋อง

ก็เอาเรื่องผู้หญิงเข้ามาเลยเหรอวะ นิดหน่อยนะ

มันพลาดได้ที่ไหนละไอ้ฟอย

ซะละปู่เราแหมไม่ได้เลยนะพูดถึงสาวหน่อยไม่ได้ไปกับเขาแจมอาป๋องอาปังเลย โอ้เลย ไปไปเดี๋ยวไปกินข้าวต้มกันดีกว่าเออ นิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ขอโทษนะคะ จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวกลัวก็ให้เธอรีบ

นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปสมัครที่อื่นดีกว่านะ แต่ว่า

ค่ะ ได้ค่ะ พี่จะพาหนูไปไหนเดี๋ยวหนูไปด้วยทุกที่เลยค่ะ

งั้นเดี๋ยวขึ้นรถพี่เลยนะจ๊ะ รถพี่ว่างพอดีเลย
เดี๋ยวหนูเก็บหมวกกันน็อกให้นะคะ
ได้หรือยังคะ

มักจะเป็นผู้ที่เล่นคาถาอาคมหรือคุณไสย
พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้

มึงคิดว่าปู่กูเป็นผีปอบอะ

ปู่เป็นผีปอบเหรอ?

แต่เราจะแบบเราจะเข้าไปเล่น แล้วโดนก่อน เออ

มันเที่ยวอยู่นานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หากโลกนี้ไม่มีเธอเคียงข้าง
ช่างอ้างว้างเหลือเกิน เธอรู้ไหม

สาม จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยอะ

กว่าไปแกล้งเธอไม่บายใจ

ตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน
นี้